เรื่องนี้เราตามกันต่อให้นะคะกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
เอารูปที่ไว้หน้าโรงศพภรรยาเนี่ยซึ่งภรรยาเนี่ย
ถูกรถเมย์สายสามสิบเก้าเนี่ยชนเสียชีวิต ใช่ ตรงนี้
เขาก็เลยลักษณะคือมาร้องขอความเป็นธรรมด้วยกัน
เอารูปภรรยามานั่งตรงแยกรัชโยธินแบบนี้ค่ะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาก็สงสัย
ก็เลยไปถามได้ความมาว่าภรรยาเขาตายเพราะโดนรถเมย์ชน
แต่มันไม่มีความคืบหน้าเรื่องของคดีแล้วก็เงินเยียวยา
ล่าสุดเมื่อวานนี้เขาก็เดินทางไปที่สน.พหลโยธิน
เพื่อไปเจรจากับตัวแทนขอสมกคู่กรณีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหารือเกี่ยวกับการจ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือแล้วก็เยียวยา

ผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่าคุณโชคชัยใบยพฤกษ์อายุสามสิบหกปีนะคะ
ไปพร้อมกับลูกชายชื่อว่าน้องคิกเกอร์วัยสิบเจ็ดปี
ส่วนภรรยาที่ถูกรถเมย์ชนแล้วก็เสียชีวิตในรูปนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณดวงใจใบยพลึกนะคะอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ
หลังจากที่มีการเจรจาแล้วได้ข้อสรุปว่า
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่มีประกันภัยแล้วก็พรบด้วย
ก็เลยทำให้ไม่ได้รับการชดเชยแต่ว่ากรมคุ้มครองสิทธิ์
และเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะก็ได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา ห้าหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็สำนักงานคปภ มอบให้อีก สามหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็น เก้าหมื่น บาทด้วยกันนะคะ อ่า
ก็สร้างความพึงพอใจให้กับคุณโชคชัย
คุณโชคชัยยังขอบคุณสื่อมวลชนด้วยที่ช่วยกันเป็นกระบอกเสียง
แล้วก็ตำรวจส นพหล โยธินที่ไม่นิ่งดูดายกับคดีที่เกิดขึ้นนะคะ ได้ไป ใช้ส่วน ตัวเลย
เราถามคุณโชคชัยเงิน เก้าหมื่น บาทเอาไปทำอะไร
คุณโชคชัยบอกว่าก็จะนำไปใช้หนี้ที่ยืมมาในการจัดงานศพให้กับภรรยา
แล้วก็จ่ายค่าห้องเช่าที่ติดค้างอยู่สองเดือนเป็นเงินห้าพันบาท
หลังจากนั้นก็จะกลับไปหางานทำอยู่ที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ส่วนเรื่องคดีความทีมงานของทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะเข้ามาช่วยเหลือแล้วค่ะ
ขอแจ้งนะครับว่าผมวันนี้ผมพอใจมากเลย แล้วก็ภูมิใจมาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากขอบพระคุณก็คือสื่อครับ

หากมีสิ่งใดผมตอบแทนได้ผมจะทำนะครับ
บาทคือเงินส่วนที่ผมไปชาพนักกิจศพภรรยาผมผู้เสียชีวิต
ผมจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้หนี้ให้ผมทั้งหมดก่อนเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็เงินค่าเยียวยาชดเชยก็เป็นของส่วนของบุตรแล้วก็ แม่ผู้เสียชีวิต
พี่โชคชัยไม่ต้องตอบแทนอะไรสื่อครับพี่เป็นคนดีแล้วเลี้ยงลูกให้ดีพอ
นี่ก็เป็นการตอบแทนสื่อแล้วก็ตอบแทนสังคมแล้วนะ นะคะส่วนน้องคิกเกอร์ลูกชายเนี่ยได้เล่าย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังบอกว่า ครับผม
เช้าของวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตนได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งคุณแม่เพื่อไปทำงานที่ย่านลาดพร้าว
แต่พอเลี้ยวออกจากซอยผนโยธิน ยี่สิบแปด มาถึงแยกรัชโยธิน ได้ยินเสียงรถเนี่ยเบรกอย่างแรงค่ะ
พร้อมกับเสียงคุณแม่ที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ตะโกนเรียกชื่อตนเองเนี่ยสามครั้ง
ก่อนที่จะถูกรถเมย์ปอสายสามสิบเก้าพุ่งชนท้ายเข้าอย่างจัง
ตนเองก็คือคิกเกอร์กระเด็นตกจากรถไปฝั่งซ้ายของถนน
ส่วนแม่ถูกรถเมทับพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ เขาขับไปนะคะ
ก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตค่ะที่คิกเกอร์บอกว่ายอมรับนะคะ
ว่าทุกวันนี้ภาพเหล่านั้นเนี่ยยังจำได้ยังติดตาเสียงคุณแม่เนี่ยมันกล้องอยู่ในหูตลอด
ไม่คาดคิดว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่แม่เรียกชื่อคิกเกอร์คิกเกอร์คิกเกอร์
มีแต่เสียงแม่ผมที่เรียกชื่อผมครับแล้วก็ชนเลยครับ ตอนนั้นแม่เรียก ครับ

บอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนคดี
ซึ่งเรื่องของการเจรจาเมื่อวานเนี่ย
ไม่ได้เป็นการชี้นะคะว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิด
แต่เพื่อต้องการที่จะมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น